พัสดรนะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นไรเดอร์ค่ะ นอนอยู่ที่พื้นถนนศีรษะนี่เป็นแผลฉกรรจ์เลือดไหลนองค่ะ ใบหน้าบวมปูดเลยแล้วร่างกายก็มีบาดแผลถลอกหลายแห่ง อืม
นี่เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกตัญญูต้องปฐมพยาบาลแล้วนำส่งโรงพยาบาลสุขสวัสดิ์ค่ะ
มีผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกเขานั่งรวมกลุ่มกันอยู่กับคุณวุฒิชัยนี่แหละ แล้วคุณวุฒิชัยก็เดินไปนั่งอีกจุดหนึ่ง
หลังจากนั้นเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์นะคะมาด้วยกันสองคนขี่มาจอดแล้วเอาไม้เบสบอลเนี่ยปรีมาหาคนเจ็บเลยยืนชี้หน้าแล้วฟาดเข้าไปครั้งหนึ่ง
คนเจ็บก็วิ่งหนีก็มีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงขี่มาขวาง
แล้วเขาก็ถูกกระหน่ำตีซ้ำไปอีกสามครั้ง
คือรวมทั้งหมดสี่ครั้งไม้เบสบอลค่ะ
ผู้ก่อเหตุสามคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปไม่ได้พูดคุยอะไรกันค่ะ
ซึ่งเขาคาดว่าน่าจะเคยมีเรื่องกันมาก่อนค่ะ
เดินเข้ามาเอาไม้เบสบอลชี้หน้าครับ ใช่ มาตอนแรกมาสองคนครับ ใช่แล้วก็ฟาดแล้วมันก็ชี้หน้าไอออฟแล้วมันก็ฟาดไปที่ออฟเลย ไม้เบสบอลชี้หน้าเลย มันมากันกี่คน มาสองคน คนเจ็บเนี่ยนั่งนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ตรงนี้ ใช่ครับเขานั่งแยกกันตรงหน้าพวกผมนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ชี้หน้า อ่า
แล้วมันก็ฟาดฟาดเข้าไปผมอ๋อมันก็วิ่งจะวิ่งไปฝั่งนู้นแต่มีคนดักอยู่ตรงนี้มีเวฟไปคันหนึ่งมาดักอยู่ตรงนี้แล้วมันก็วิ่งออกไปกลางถนน
เลยครับ แล้วมันก็โดนฟาดสามที
ตำรวจสนราชบูรณะก็ไปสอบถามพยานเอาไว้แล้วนะคะ
ซึ่งอีกประเด็นนึงคือเดี๋ยวต้องรอ
ให้ทางผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นก่อน
แล้วก็จะเรียกมาสอบปากคำว่าเกิดจากอะไร
รวมถึงตอนนี้ก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดค่ะนะ
ใกล้กับจุดเกิดเหตุหาเบาะแสของคนที่ทำนะคะ
แล้วก็จะติดตามตัวมาดำเนินคดี

เนี่ยค่ะไม้เบสบอลค่ะ